ไปดูที่สกลนครค่ะภัยของผู้หญิงยังไม่จบนะคะ
ใครที่ต้องขึ้นรถทัวร์คนเดียวก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย
เพราะว่าตำรวจสกลนครเขาไปรวบได้คารถทัวร์เลยสำหรับพนักงานที่ดูแลผู้โดยสาร
ไปสำเร็จความไคร่ต่อหน้าต่อตาผู้โดยสารสาวค่ะ
นายหาริรักษ์เอี่ยมสุวรรณวัย ยี่สิบสี่ ปี ชาวจังหวัดลำปาง
พนักงานดูแลผู้โดยสารของรถสายพัทยานครพนม
ก็ถูกคุมตัวไปสอบปากคำทันทีหลังจากก่อเหตุนะคะ
โดยหญิงสาวผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเองเนี่ยเป็นพนักงานประชาสัมพันธ์ของบริษัทแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา
ขึ้นรถทัวร์คันนี้จากพัทยานะคะ
คือที่ต้องไปคนเดียวเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้
ญาติญาติแล้วก็แฟนเขานั่งรถตู้เดินทางล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
แต่ตัวเธอเนี่ยติดงานของบริษัทก็เลยต้องเดินทางตามไปทีหลังคนเดียวค่ะ
ระหว่างทางเขาช่างสังเกตนะ
เขาก็เห็นพนักงานคนนี้เหลือบมองมาบ่อย
ก็เอกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมแปลก

รถเนี่ยขับไปถึงเทือกเขาภูพาน

ผู้ต้องหาสะกิดให้ไปนั่งชั้นล่าง

ก็เลยย้ายสัมภาระไปนั่งชั้นล่าง

นายหาริรักษ์ก็สำเร็จความไคร้โชว์เลย
ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยก็เลยรีบโทรบอกแฟน
ตำรวจก็เลยมาดักรอจับได้ที่สถานีขนส่งสกลนครนะคะ
นายฮาริรักษ์พอจับได้และตำรวจสอบปากคำเนี่ยตอนแรกปฏิเสธ
เค้นไปเค้นมาสุดท้ายยอมรับสารภาพบอกว่าที่ทำไปเนี่ย
เพราะว่าความรู้สึกชั่ววูบแล้วก็ขอร้องบอกว่า
เข้ามาทำงานได้เพียงเดือนเสร็จเท่านั้นเอง
มีภาระค่าใช้จ่ายทางบ้านที่ต้องดูแลขอความเห็นใจหน่อยได้ไหม
ไม่ดำเนินคดีได้ไหมสาบานด้วยนะคะบอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
แต่เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาค่ะ เป็นข้อหากระทำอนาจาร
แล้วก็ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป